นี่เห็นว่าตั้งโต๊ะแถลงแล้วนะฮะหลังจากที่ เมื่อวาน ใช่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ของป่าไม้แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจปทศ.
ปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ก็ไปแจ้งให้คุณลุงพลได้ทราบนะฮะว่า
การสร้างพญานาคตรงพื้นที่ข้างบ้านลุงพล
ถือว่าเป็นการบุกรุกป่าสงวน
แล้วเมื่อวานลุงพลก็อ่วมแล้วฮะหกชั่วโมง
ในการเข้าไปให้ปากคำที่สพกกตูมนะ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็สอบปากคำ
แต่ประมาณบ่ายสามโมงกว่าจะออกมาอีกทีนึงสามทุ่มครึ่งเหมือนกันนะ
ส่วนนี้ก่อนเลยนี่คือบรรยากาศสดนะฮะ
เพราะว่าลุงพลกับทนายความส่วนตัว
ก็คือทนายสมเกียจโรจนะวรกมล
ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ไปอยู่กับลุงพลที่สพกกตูมด้วย
ก็ตั้งโต๊ะแถลงจริงนัดเวลานี้เลย
ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานี่มาถึงก่อนเวลา

เริ่มมีการคุยกับนักข่าวบ้างแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าการตั้งโต๊ะแถลงครั้งนี้

ที่ทางเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะครับ
แล้วก็ตำรวจปทศ ได้เชิญตัวไปที่สพกกตูม
และบอกว่าที่ดินสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคาราช
เป็นที่ดินเขตป่าสงวนติดลำห้วยบุงกรมป่าไม้
จริงแล้วอนุโลมให้พื้นที่บ้านกกอก

พื้นที่สองงานใช้ในการอยู่อาศัยและทำการเกษตรเท่านั้น
ดังนั้นนะครับก็เข้าข่ายผิดสามข้อหา
ความผิดสองพรบคือพรบป่าไม้และพรบป่าสงวน
ยึดถือหรือว่าครอบครองป่าเพื่อตนเองหรือว่าผู้อื่นเนี่ยนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้ที่เห็นตั้งโต๊ะแถลง
ผมได้ยินแววว่าทนายสมเกียจพูดถึงกรณีนี้
บอกว่าข้อหาส่วนใหญ่ก็ผิดเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกป่าสงวน
ส่วนเรื่องของการที่ผู้สิทธิ์ข่าวหรือว่าใครต้องการจะรู้ความจริงอะไรเนี่ย
ขอให้ถามจากเจ้าตัวนั่นก็คือถามจากนายชัยพลหรือว่าลุงพล
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะที่เห็นตั้งโต๊ะแบบนี้
อยากให้คุณผู้ชมดูไทยรัฐทีวีเพราะอะไร
ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปถึงที่นั่นแล้วนะ
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่นึงจะมีการรายงานสดบรรยากาศ
ของการแถลงข่าวของลุงพลให้ได้ติดตามกันด้วย
แต่ดูสีหน้าสีตาเอาจริงเมื่อวาน
หลังจากที่ลุงพลออกมาจากการสอบปากคำ

เหนื่อยแล้วขอตั้งโต๊ะแถลงตอนนี้แหละนะฮะ

แล้วก็จะตัดเสียงใจความสำคัญที่เขากำลังแถลงสด

แต่ว่าเมื่อเช้ามีความเคลื่อนไหวตรงพื้นที่ที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่เนี่ย
เข้าไปตรวจสอบบริเวณจุดก่อสร้างพญานาค
ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้นะฮะเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เนี่ยนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ของมุกดาหาร
นำป้ายขนาดใหญ่ไปติดแล้วนะ

นำป้ายขนาดใหญ่ไปติดบริเวณพื้นที่ก่อสร้าง
องค์ปู่ปาริจิตนาคาราชที่ลุงพลก่อสร้างอยู่
โดยมีข้อความบนป้ายบอกว่า
ประกาศแปลงตรวจยึดตามคดีอาญา
พื้นที่ตรวจยึดอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
ป่าดงภูพาลท้องที่บ้านกกอก
ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ให้ผู้กระทำผิดพร้อมบริวาร
หรืองดเว้นการกระทำใดในพื้นที่ตรวจยึด
คือให้ผู้กระทำผิดพร้อมบริวารออกจากพื้นที่
หรือว่างดเว้นการกระทำใดในพื้นที่ตรวจยึดนี้
นี่ฮะเมื่อเช้าเพิ่งเอาป้ายไปติด
หลังจากที่เมื่อวานเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้นะฮะ
ได้มาแจ้งลุงพลแล้วพาลุงพลไปที่สพกกตูม
และเช้านี้ก็เอาป้ายนี้มาติด
และขณะนี้เองลุงพลกับทนายความกำลังเริ่มแถลงข่าวแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้คุณผู้ชมข่าวเที่ยงไทยรัฐวันนี้เดี๋ยวไปไล่เรียง
ย้อนดูบรรยากาศตั้งแต่เมื่อวานกันนิดนึงดีไหมคะ
หลังจากจบข่าวเที่ยงแล้วเนี่ยเอาจริงนะ
บรรยากาศที่ว่าก็คือตอนที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศ.
พร้อมทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตำรวจสพกกตูม
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเมื่อวานไปกันประมาณ สี่สิบห้าสิบ นายเลยนะคะ ใช่
นี่คือเมื่อวานนะฮะ บ่ายสองโมงสิบห้านาทีเจ้าหน้าที่เนี่ยลุยตรวจสอบ ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมป่าไม้กับตำรวจปทศ.
เพราะก่อนหน้านี้มันจะมีหลายเจ้าหน้าที่ไงเดี๋ยวคนดูสับสนนะฮะ
ก่อนหน้านี้มีเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงเข้าไปตรวจสอบแล้ว
บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ไม่ทับซ้อนกับพื้นที่ถนนพื้นที่ทางหลวง

เมื่อวานกรมป่าไม้ลงพื้นที่นี่แหละครับสำคัญมาก
เพราะว่ากรมป่าไม้จะไปดูนะฮะว่า การก่อสร้างพญานาคเนี่ย

ใช่ค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรียกว่าปฏิบัติการหนุมานสยบนาคา

โอ้โหชื่อยาวเลยนะปฏิบัติการนี้นะฮะ
ทีนี้พอลงพื้นที่ไปที่บ้านลุงพลเนี่ยนะคะ
มีการอ่านเอกสารเรื่องที่ดินแล้วก็ให้ดูภาพถ่ายดาวเทียม

คือพูดกับลุงพลนั่นแหละอธิบายให้ลุงพลฟัง
ว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นการสร้างแบบผิดวัตถุประสงค์
แล้วก็ทำให้เสื่อมเสียสภาพป่าสงวน
คืออ่านข้อมูลให้ลุงพลฟังสัก ยี่สิบ นาที
ก็บอกว่าที่ดินสร้างพญานาคปู่ปาริจิตนาคาราช
เป็นที่ติดป่าเขตสงวนจริง
เป็นที่ติดเขตป่าสงวนจริงติดลำห้วยบุง
ซึ่งลำห้วยบุงเป็นลำห้วยที่พี่น้องประชาชนใช้ประโยชน์ตรงนี้
แล้วก็กรมป่าไม้อนุโลมให้พื้นที่บ้านกกอกนะฮะ
และพื้นที่สองงานในการที่ลุงพลเอาไปสร้างพญานาคเนี่ย
ใช้แค่เป็นที่อยู่อาศัยและทำการเกษตร
ตามกฎหมายเท่านั้นทั้งพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนเท่านั้น
แต่ทีนี้มีการลุกล้ำพื้นที่ตรงนี้
ถือว่าผิดวัตถุประสงค์การใช้พื้นที่ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้ด้วย
นี่แหละครับก็เลยเชิญตัวไปที่สพกกตูม
แล้วก็เป็นข่าวที่เราเล่าให้ฟังไปนะฮะว่าอยู่ที่สพหกชั่วโมงเลย

เอาล่ะตอนนี้พร้อมแล้วสำหรับโต๊ะแถลงของลุงพลกับทนายความบรรยากาศสด
แล้วก็ที่ลุงพลแถลงสดเนี่ยเป็นอย่างไรเราไปฟังเสียงกันไหม
ดีค่ะเอาไปฟังเสียงบรรยากาศตอนนี้เลยนะ
มันเป็นประโยชน์แล้วครับ มันอยู่ในระหว่างการดำเนินการ
ใช่ครับเพราะทุกอย่างมันเป็นผลงานออกมาแล้วครับ คือพี่เข้าใจครับ
พี่นักข่าวครับการสร้างแบบนี้จริงมันเป็นรูปเคารพ
มันไม่ใช่ตึกลามบ้านช่องที่จะเข้าไปอยู่
ภาษาผมเขาเรียกว่าเหมือนกับที่พึ่งทางใจ
เคารพก็มาไหว้ไม่เคารพไม่ต้องมาไหว้
ศรัทธาก็มาไม่ศรัทธาก็ไม่ต้องมา ถูกไหมฮะ
ตู้วางไว้ตรงนั้นใครอยากบริจาคก็บริจาค
คำว่าบริจาคคือสละแล้ว นะครับ
แต่ถ้ามีการตั้งป้ายว่าใครจะมาไหว้ต้องเก็บคนเราสักสองร้อย
อย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยกับลุงพลผมไม่เห็นด้วยครับ
เหมือนเราไปวัดทั่วไปที่เราไปไหว้พระธาตุต่างนะครับ
เราก็ไปไหว้ตามกำลังศรัทธาเราอยากสะดอกเคาะ
วันนี้เพิ่งได้ข่าวว่ามีคนถูกหวย ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือสิ่งต่างที่เกิดขึ้น
ผมว่าให้กระบวนการยุติธรรมมันเดินไปเถอะ
มันจะไปกันใหญ่เลยบางทีนะครับ
นะฮะอะมีอีกไหมครับ ตอนนี้

ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จยังไม่สรุปบัญชีทาง
ใช้ไปแล้วคร่าวๆประมาณเท่าไหร่คะลุงพล อืมก็
ร่วมหกแสนกว่าแล้วครับ
ค่าวัสดุรวมค่า ใช่ครับ
ค่าแรงนี้เบื้องต้นจ่ายช่างไปแล้วสี่แสนครับ

มีไหมครับ นะฮะ
แบบนี้ลุงลุงต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรให้ช่างที่ทำไหมคะเหมือนเขารับ

ยังครับยังไม่ได้คุยกับช่างครับเพราะว่าช่างเขากลับบ้านอยู่ครับ
คดีอื่นผมขออนุญาตไม่ยุ่งจริงครับเพราะว่าเราเราไม่รู้เรื่อง

ฝากถ้าไม่มีมีไหมฮะมีไหมฮะพี่
ถ้าไม่มีผมจะทิ้งท้ายนะครับ
การนำเสนอข่าวผมว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องครับผมเห็นด้วยเพราะพี่น้องประชาชนก็สนใจ
แต่คนที่จะต้องพึงระวังมากที่สุดคือคนเสพข่าว
คนเสพข่าวก็คือคนฟังทั้งหลายแหละที่อยู่ทางบ้านนี่แหละครับ
ต้องใช้วิจารณญาณในการในการเสพด้วย เพราะสิ่งที่พี่นักข่าวเสนอไป
ผมใช้คำภาษาง่ายคือเป็นข้อมูลดิบ
ซึ่งยังไม่ได้ผ่านการกันกรองหรือตรวจสอบหรือผ่านกระบวนการศาลมา
อาจจะมีความคาดเคลื่อนได้เห็นไหมครับเมื่อวานนี้มีมีคนรายงานข่าวไปว่า
ผมเป็นทีมงานทนายรัชพล ซึ่งไม่จริงครับ

เพราะฉะนั้นให้ให้ชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินเขา
ฟังข่าวได้ครับเราต้องฟังข้างไว้ข้างก่อนแล้วเราก็มากันกรองเอา นะครับ
ส่วนตัวผมเอง วันนี้มานี่คือในฐานะทนายวิชาชีพนะครับ
อย่าเอาไปโยงกับใครนะครับผมไม่ได้โยงกับใคร

ถ้าว่าจ้างทำงานก็ทำนะครับนะว่าจ้างทำงานผมก็ทำ
ถ้าไม่ว่าจ้างผมก็เป็นที่ปรึกษาได้ มันเป็นสิทธิส่วนบุคคล
แต่ถ้าดูแล้วผมดูแล้วว่าไม่ถูกต้องผมอาจจะถอนตัวได้
เพราะต่างฝ่ายต่างไม่ได้ผูกมัดกัน นะครับ
เมื่อวานรับปากว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องเมื่อคืนก็เลยมา
ไม่งั้นผมกลับบ้านแล้วนะฮะนะครับโอเคนะฮะมีอีกไหมครับ
มีไหมครับ อ่าไม่มีนะฮะไม่มีอะพี่จะทิ้งท้ายหน่อยไหมอะ
ฝากก็ฝากอะไรนิดนึง ก็ต้องขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทุก
ทุกแขนงนะครับแล้วก็ทุกสำนักนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ
กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับกับลุงพลป้าแตนนะครับ
ก็อย่างที่ท่านทนายพูดนะครับก็คือการดูข่าวนะครับ
ก็ขอให้ดูข่าวอย่างรอบครอบนะครับแล้วก็ให้นำไปพิจารณาว่า
สิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันเป็นความจริงมากน้อยขนาดไหนนะครับ
อย่าเพิ่งตัดสินใจหรือมีการ แต่ว่าสื่อโซเชียลเดี๋ยวนี้มันไปไวนะครับ
มีการคอมเมนต์ดุด่าอะไรกันเนี่ยก็อันไหนที่ไม่ควรพึงกระทำก็
อันนี้คือถ้าถ้าทำไปแล้วมันจะกระทบหลายคนนะผมก็อยากจะฝากคนที่ดูข่าวนะครับ
ถ้าความจริงอย่างที่ทนายพูดก็คือถ้าเกิดท่านอยากรู้ความจริงนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดูผ่านสื่อนะครับหรือแม้กระทั่งเข้ามาเยี่ยมนะครับ
มาเยี่ยมลุงพลป้าแตนที่บ้านกอกเนี่ยอันนี้ต้องเรียนให้ทราบว่า
ข้อมูลอันเป็นจริงนะครับมันจะอยู่ที่ผมนะครับกับป้าแตนนะครับสักส่วนใหญ่นะครับ
ซึ่งถ้าได้เข้ามาได้คุยแล้วก็ได้ได้รับฟังจากที่ผมพูดอะไรต่างไปเนี่ย
ผมเชื่อว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ที่ ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องต่างที่เกิดขึ้นนะครับในบ้านเมืองเรานะครับ
ก็ต้องขอบคุณสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองก็ขอให้สื่อมวลชนทำงานแบบมีคุณภาพแบบนี้ต่อไปครับ
ก็เป็นการตั้งโต๊ะแถลงใช้เวลาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีเท่านั้นเองนะครับ
ก็แถลงพร้อมกับทนายสมเกียจโรจนะวรกมลทนายความส่วนตัวมีลุงพลแล้วก็มีป้าแตนนะครับ
ก็ข้อมูลที่ทางทนายให้ทนายก็คงจะมาดูเรื่องของคดีนี้คดีเดียว
คดีรุกพื้นที่ป่าสงวนนะครับส่วนคดีอื่นเนี่ยทนายก็คงจะไม่ขอยุ่งนะฮะ
แล้วก็มีการย้ำนะครับว่าใครที่อยากรู้ข้อมูลหรือสื่อที่เข้ามาพื้นที่อยากรู้ข้อมูลเนี่ย
ขอให้พูดคุยกับลุงพลโดยตรงแต่ธรรมดาเราก็ทำแบบนั้นกันอยู่แล้วนะ
ในการคุยและขอข้อมูลจากลุงพลโดยตรง
ทีนี้ทนายก็คงกลัวแหละว่าบางทีข้อมูลดิบที่มีการนำไปนำเสนอ
มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนเพราะว่าอย่างตัวทนายสมเกียจเอง
บอกว่ามันมีข่าวว่าทนายสมเกียจเป็นทีมทนายรัชพล
ซึ่งทนายสมเกียจก็ยืนยันว่าวันนี้มาทำเป็นทนายวิชาชีพ
แล้วถ้าเกิดว่าเห็นอะไรไม่ถูกต้องเนี่ยหลังจากนี้อาจจะถอนตัว
ถ้าเกิดว่าเห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะ
ก็ย้ำว่าเป็นเรื่องของการลุกป่าสงวนกับการสร้างพญานาค

คุณผู้ชมฮะแล้วก็มีผู้สื่อข่าวก็ถามนะครับว่า
ลุงพลและตอนนี้ทางหลวงเนี่ยเขาเอามาปักป้ายแล้วนะฮะ
ว่าห้ามใครเข้าพื้นที่นี้หรือว่าใช้ประโยชน์ตรงพื้นที่นี้นะครับ
เพราะว่าเป็นการปักป้ายเมื่อเช้านี้จากกรมป่าไม้
แล้วก็ทีนี้จะยังไงมันก็ต้องหยุดนะหยุดการก่อสร้างไปก่อน

ลุงพลก็บอกว่าจ่ายสี่แสนจ่ายสามงวดนะครับ
แล้วก็จะต้องมีการชดเชยอะไรกับช่างหรือเปล่า
ก็ต้องคุยกับช่างก่อนเพราะตอนนี้ช่างเขาหยุดก็ไม่ได้คุยกันนะครับ
ก็เป็นที่แน่ชัดว่าพญานาคตรงนี้ก็ต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก่อน
การจะทุบจะรื้อหรือไม่รื้อก็ต้องรอคำสั่งจากกรมป่าไม้ในการพิจารณาต่ออีกทีนะครับ
หากย้อนไปเรื่องของพญานาคนี้นะคุณนะ
คือหลายคนก็มองว่าเอ๊ะเสียดายเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าพญานาคองค์นี้งามเหลือเกิน

งามเหลือเกินสร้างมาร้อยละแปดสิบเกือบเสร็จแล้ว
จะต้องทุบทิ้งหรือไม่ก็เลยย้อนหน่อยว่าพญานาคองค์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับ
ไปตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนปีที่แล้วแล้วกันนะฮะ
คือตัวของลุงพลเองนะฮะได้มีการพบปะ
แล้วก็สนทนาธรรมกับอาจารย์พลวัดด่านพระอินทร์นะครับ
แล้วก็ท่านบอกว่าบริเวณตรงนี้เป็นสารที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่มีเจ้าปู่ยศสุวรรณาคาอาศัยอยู่
ทีนี้ลุงพลก็เลยทำตามคำแนะนำของพระอาจารย์
ซึ่งเป็นสรีระสังขารของปู่ยศสุวรรณนาคานะครับ

ที่จะมีการทำพิธีคุณจำได้ไหมตอนช่วงของเดือนธันวาคมนะครับค่ะ
ตรงจุดพื้นที่นี้ครูบาเจ้าหน่อเขี้ยวแก้วหรือว่าหลวงพ่อโรย
รวยนะฮะเจ้าอาวาสของวัดป่านรมิตรหรือว่าวัดมังกรทองเนี่ยนะฮะ
ที่จังหวัดนครราชศรีมาได้เดินทางมาทำพิธีเปิดทิศทั้งสี่ทิศ
บริเวณศาลที่สร้างพญานาคข้างบ้านลุงพลแห่งนี้นะครับแล้วก็มีการพูดเกี่ยวกับบุญบารมีของคนที่จะสร้างพญานาคนะครับ
โดยบอกว่าลุงพลน่าจะเคยมีความเกี่ยวข้องกับพญานาค
มีบุญบารมีมีคุณงามความดีจึงสร้างพญานาคเป็นเครื่องบูชา
เป็นเครื่องระลึกให้ญาติโยมได้รับรู้แล้วก็ระลึกไว้นะฮะแล้วก็ประเด็นที่ลุงพลเคยเป็นพญานาคมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
ถึงมาสร้างสารพญานาคแล้วก็มาสร้างรูปปั้นพญานาคได้นะครับ
คือหลวงพ่อรวยบอกว่าตามความเชื่อของคนโบราณเนี่ย
คนที่สร้างรูปปั้นพญานาคหรือว่าศาลพญานาคได้นั้นมักจะเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับ พญานาคอยู่แล้ว
เผ่าพันธุ์พญานาค อาจจะเป็นได้ แล้วก็การสร้างพญานาคก็จะเป็นเครื่องระลึกว่าในชาติหนึ่ง
เราก็เคยเป็นพญานาคมาก่อนเหมือนการบูชาบรรพบุรุษ นะครับ ค่ะ
นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์รวยท่านให้ข้อมูลไว้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็มีสินแสที่ออกมาดูเรื่องของดวงชะตาของลุงพล
บอกว่าการสร้างพญานาคของลุงพลเนี่ยก็ต้องตรวจดวงชะตาให้ดีว่าคุณมีบุญมีบารมีถึงไหม นะครับ
แล้วก็สินแสบอกว่าบุญบารมีของลุงพลเนี่ยอาจจะไม่ถึงขั้นที่ได้สร้างพญานาค
แล้วก็หลังจากนั้นจริงก็มีหมอปลาที่ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
เรื่องบุญบารมีนั่นแหละหมอปลาบอกว่าเอาจริงคนมีตังค์ก็สามารถที่จะสร้างพญานาคได้
เพราะว่าจริงๆการก่อสร้างพญานาคเนี่ยนะคะเริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยครับ
แล้วช่างที่คุมการก่อสร้างเนี่ยก็คือช่างชัยเสาโรมันเมืองเส
ประสบการณ์ของช่างชัยแปดปีในการสร้างพญานาค
ตอนนั้นช่างชัยก็ยังอธิบายอยู่เลยว่าถ้าเกิดเป็นพญานาคเล็กองค์เล็กเนี่ย
จะใช้ความจะใช้ความพยายามมากกว่าเพราะมันจะต้องมีรายละเอียดแล้วก็วิจิตรมากกว่า
แต่ว่าพญานาคองค์ใหญ่เนี่ยต้องอาศัยระยะเวลาแล้วพญานาคนี้สูงถึงแปดเมตรนะคะคุณสุดสกุล
เฉพาะส่วนหัวยาวเนี่ยสี่สิบสี่เมตรแต่ทีนี้ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ย
ไม่ได้มีวิศวกรคุมงานแล้วก็ไม่ได้มีการขออนุญาตการก่อสร้างด้วย
อ่าฮะ ส่วนแบบของการก่อสร้างพญานาคเนี่ยนะครับก็เป็นแบบขององค์พญานาคที่อยู่ในศาลนะฮะ
ที่ลุงพลเคยจัดสร้างสารพญานาคแล้วก็มีองค์พญานาคเป็นรูปปั้นเล็กอยู่แล้ว
แต่ทีนี้องค์ใหญ่ที่กำลังสร้างก็เป็นแบบเดียวกันนะครับ
ทีนี้ฮะทีมข่าวของเรานะฮะพร้อมรายงานสดในพื้นที่แล้วนะครับ
ซึ่งคุณวิมลวันธรรมพักดีนะฮะอยู่ในพื้นที่ของบ้านกกอก
และอยู่ใกล้โต๊ะการแถลงของลุงพลกับทนายเมื่อสักครู่นี้เลย

จบไปแล้วกับการแถลงข่าวเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ซึ่งผู้ที่แถลงด้วยนั้นมีทั้งหมดสามคน
ก็คือทางด้านของนายชัยพลวิพา
รวมไปถึงนางสมพรหลาโพ
แล้วก็ทนายความก็คือนายสมเกียจโรจนวรกมลนะคะ
ทางด้านของทนายความซึ่งบอกว่าเป็นทนายความเฉพาะคดีการก่อสร้างพญานาค
ในพื้นที่บ้านกกอกก็มีการ พูดในส่วนของการแถลงข่าว
ยืนยันนะคะว่าจนถึงขณะนี้เนี่ยอยาก
ไม่อยากให้สังคมตัดสินว่าลุงพลนั้นเป็นผู้กระทำความผิด
หรือว่ามีความผิดในฐานลุกป่าตามที่เจ้าหน้าที่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
โดยทนายความขอเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อที่จะมีการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของลุงพลว่ามีเจตนาในการบุกรุกหรือไม่
ซึ่งทนายความยอมรับนะคะว่าคดีนี้อาจจะต้องใช้เวลา
ในการรวบรวมพยานหลักฐานจำนวนมากนะคะ
เนื่องจากรายละเอียดนั้นมีค่อนข้างที่จะมาก
โดยยังไม่สามารถที่จะสรุปได้ว่าช่วงเวลาที่จะมีการรวบรวมพยาหลักฐานนั้น

ในส่วนของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงเขยของน้องชมพู่
ในการแถลงข่าวในวันนี้ก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้มีความรู้
ในเรื่องของกฎหมายต่างที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างพญานาคมากนัก
ขณะเดียวกันก็ยืนยันว่าตัวเองไม่มีเจตนาลุกป่า
แล้วก็ไม่ได้มีความเครียดกับคดีต่างที่เกิดขึ้นนะคะ
ลุงพลยังมีการยืนยันเรื่องของเงินบริจาคในการก่อสร้างพญานาค
ว่ามีการใช้จ่ายเป็นไปตามวัตถุประสงค์อย่างแน่นอน
พร้อมกับบอกด้วยว่าหากว่า เอฟ ซี หรือว่าผู้ที่บริจาครายใดนะคะ
ที่ต้องการที่จะรับเงินคืนกรณีที่โอนมาให้กับทางด้านของลุงพล
ในการก่อสร้างพญานาคนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะคะ
ก็จะเป็นประกาศแปลงตรวจยึดของ ทางด้านของกรมป่าไม้
ที่นำเอามาตั้งเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมา
ข้อความที่ระบุในป้ายนั้นก็ยังบอกด้วยว่าห้ามเข้ามาในพื้นที่
ทำการยึดไว้ตรวจสอบแล้วนั่นเองค่ะและนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจากบ้าน
กกอกจังหวัดมุกดาหารค่ะ ขอบคุณนะฮะทีมข่าวของเรานะครับ
ก็ยังคงต้องตามกันต่อนะฮะเรื่องของการถูกแจ้งข้อหา
สามข้อหาในความผิดสองพรบคือพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนแล้วนะฮะ
ว่าทางลุงพลกับทนายความเนี่ยจะมีการชี้แจงจะมีการสู้คดีกันยังไงนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลุงพลบอกว่าก็เรื่องของข้อกฎหมาย
คือไม่รู้จริงไปขออนุญาตจากทางหลวงแล้วแต่ไม่ได้ขออนุญาตจากกรมป่าไม้
ซึ่งจริงถ้าพรบป่าสงวนนะฮะแล้วก็อนุญาตให้ประชาชนเนี่ย
ใช้สิทธิ์ในการทำกินโดยเฉพาะทางการเกษตรแล้วก็เป็นที่พักอาศัยเนี่ย
ก็จะมีทั้งกรมป่าไม้กรมที่ดินและกรมการปกครองเขาดูแลตรงนี้อยู่

อันนี้ก็เป็นการจะต่อสู้กันเรื่องข้อกฎหมายนะครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ลุงพลอ้างว่าซื้อที่ดินตรงนี้
สองงานตรงนี้ แสนห้าต่อมาจากชาวบ้านคนหนึ่งในปีห้าเจ็ด แสนห้า
ตรงนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อนะฮะ
เพราะว่าที่ดินป่าสงวนอย่างที่บอกไป
ให้ใช้ประโยชน์ในการทำการเกษตรและพักอาศัยเท่านั้น

ทีนี้คุณผู้ชมแล้วบรรยากาศที่บ้านลุงพลเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะเมื่อเช้านี้เนี่ยที่บริเวณศาลเจ้าแม่ตะเคียนโสระพีเนี่ยนะคะ
จริงไม้นั้นถูกเอาออกไปแล้วนะ
เพราะว่าก็พิสูจน์แล้วว่ามันคือไม้มะค่าแต้ไม่ใช่ไม้ตะเคียน

แต่นี่เป็นภาพที่มีนางรำ

นางรำประมาณทักสิบคนได้ค่ะ

มาพร้อมกับพินมีกลองยาว

เขามารำถวายแก้บนเจ้าแม่โสระพีนะคะ

ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านที่มีการจ้างนางรำมารำแก้บนเนี่ยเขาบอกแบบนี้
ชาวบ้านเขาบอกว่าเคยมาขอโชคลาภกับเจ้าแม่โสระพีบนบานเอาไว้ไงว่าถ้าเกิดว่าได้โชคได้ลาบมาเนี่ย
เดี๋ยวจะมารำถวายทีนี้ ก็ได้โชคลาภจริงๆเพราะว่าเขาก็ถูกรางวัลถูกลอตเตอรี่เป็นหลักแสนเลยนะคุณ
ทีนี้เขาก็เลยมีการจ้างนางรำเนี่ยมารำถวายแบบนี้นะคะ ก็เหมือนต้องมารำแก้บนด้วยนะแต่ว่าไม้ไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้ว
แต่ว่าเรื่องของเจ้าแม่เรื่องของความเชื่อเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกส่วนหนึ่งแล้วกันนะฮะเพราะว่าไม้เนี่ยถูกยึดไปแล้วเป็นไม้ห่วงห้ามนะครับ
ส่วนพื้นที่ตรงนี้ถ้ามีอะไรคืบหน้านะฮะเดี๋ยวทีมข่าวของเราจะมีรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อนะครับ